การที่เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ทางเมืองฝรั่งเขาบอกว่ามันเป็นวันศุกร์ปล่อยผี
ศุกร์สิบสามเออเป็นลักษณะของวันปล่อยผีนะคะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลร้อย
รถเข็นวิวแชร์มันถอยหลังเองได้
และเลี้ยวซ้ายเองได้

คือถอยหลังเองอะเนี่ยจังหวะนี้
ยังรู้สึกว่าธรรมดาแต่มีการตีวงเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย

ใช่ใครจะไปไหนคะเนี่ย

บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ลมพัดเพราะว่าช่วงนั้นฝนตกแรง
แต่เขาก็สงสัยนั่นแหละค่ะสงสัยเหมือนคุณสองคนนั่นแหละ

เออไปซะตรงเชียว
คนที่ถ่ายคลิปนี้ชื่อว่าคุณสุรีพรแก้วขอนแก่น
เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน
โรงพยาบาลเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

เธอไปประจำการอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เล่าให้ฟังว่าศุกร์สิบสามที่ผ่านมาค่ะสี่ทุ่มครึ่ง
พายุฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ก็เลยออกมาด้านนอก
จะถ่ายภาพอัพลงโซเชียลมีเดียสักหน่อย

รถเจ้าวิวแชร์ตัวนี้มันถอยหลังเอง

ถ่ายภาพวิวแชร์ถอยหลังและเลี้ยวซ้าย
ลงพื้นที่ลาดชันห้องฉุกเฉินไปได้

หัวเราะ หัวเราะช่วงที่ถ่ายก็หัวเราะไปด้วยนะคะ

บ่อยมากในช่วงที่วันศุกร์ที่สิบสามบางครั้งก็เป็นเสียงเปิดประตูบางครั้งก็วิวแชร์ลาก แล้วก็หมุนเอง
ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะไม่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ในความรู้สึกที่เราสัมผัสได้คือเราทำงานอยู่ตรงจุดนี้
เรามีความสัมผัสได้ว่าเขามาขอส่วนบุญจากเรานะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ด้วยความตกใจแล้วก็ อ่า
แต่พอพี่คนนี้พูดอะ เออเขาเจอบ่อยนี่นะ
พี่เขาเล่าเหมือนแบบเจอบ่อยจนชินแล้ว
โดยเฉพาะศุกร์สิบสามจะเป็นอย่างนี้บ่อยด้วยนะ
มันเกิดอุบัติเหตุจริงเหรอไปดูสถิติหน่อยไหมล่ะเนาะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะแต่คำแรกที่เขา
ที่คนที่เขาถ่ายคลิปไว้เนี่ยคุณสุรีพรเนี่ยคุณบอกคุณสุรีพรบอกว่า
น่าจะเป็นลมแหละพี่เพราะว่าช่วงนั้นฝนตกหนัก
แต่ก็เกิดบ่อยอยู่นะ อ้าว
ก็เคยเห็นเป็นระยะเป็นระยะเธอบอกแบบนี้นะคะ
ก็ใครเจอก็ลองไปทำมงทำบุญแล้วกันเนอะ